ตลอดตลาด

หลายคนบ่นว่าหมูแพงจริง

อยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทต่อกิโลกรัมนะคะ

ส่วนสะโพกไก่ก็อยู่ที่ หกสิบห้า บาทต่อกิโลกรัมนะคะ
เนื้อแดงวัวสองร้อยสามสิบบาทต่อกิโลกรัม
และไข่ไก่เบอร์ศูนย์ สี่บาทต่อฟองนะคะ

ซึ่งผักเองก็มีความผันผวนวันต่อวันเหมือนกัน
ผักกัดขาวผักกัดขาวนะคะอยู่ที่กิโลกรัมละเก้าบาท
ผักบุ้งจีนกิโลกรัมละสิบสองบาท
ผักชีไทยก็ขึ้นมานิดนึงอยู่ที่กิโลกรัมละห้าสิบบาทนะคะ
จินดาแดงค่ะกิโลกรัมละหกสิบบาทจ้ะ
ราคาสินค้าช่วงนี้ก็ค่อนข้างสูงนิดนึงเนาะคุณผู้ชม

จะมีการปรับลดราคาขึ้นลงยังไงในวันพรุ่งนี้นะคะ